ตำรวจปิดล้อมนะครับจะจับตัวคนร้ายคนนี้เป็นผู้หญิง
แต่งชุดคล้ายทหาร
เธอเนี่ยขับรถมาจากศรีสะเกษโน่นแหละครับแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุที่แปดริ้วฉะเชิงเทรา
คือกดดันไล่ล่าเธออยู่นานนะครับจนสามารถจับกลุ่มตัวเธอได้
ประวัติไม่ธรรมดาทีเดียวนะฮะผู้หญิงคนนี้
เหตุการณ์นี้เริ่มจากเฟซบุ๊คครับคุณผู้ชมครับเป็นเฟซบุ๊คแจ้งข่าวศรีสะเกด
โพสต์รูปของผู้หญิงที่แต่งกายคล้ายทหารนะฮะ
ขโมยรถเก่งนิสันมาร์ชนะฮะสีขาวทะเบียนเจ็ดเก้าแปดศูนย์ศรีสะเกษ
จากลานจอดรถห้างบิ๊กซีศรีสะเกษครับเมื่อ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาคันนี้แหละฮะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองศรีสะเกดนะครับแกะรอยจากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
ทราบว่าคนร้ายขับรถที่ขโมยมามาประสบอุบัติเหตุตกข้างทางแบบนี้ครับ
อยู่ที่บ้านโนนสะอาดตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชายเขต จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
จากนั้นก็ประสานขอกำลังชุดสืบสวนสพสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเซา
ปิดล้อมมากดดันติดตามจับคนร้ายผู้หญิงคนนี้
หลังจากพบว่าเธอหนีเข้าไปอยู่ในป่าข้างทางหลังเกิดอุบัติเหตุครับ
ขณะที่ตำรวจสพสนามชายเขตนะครับนำรถเก๋งที่ถูกขโมยมาเนี่ย
ไปตรวจสอบที่โรงพักนี่มาถึงโรงพักแล้ว
พบว่าในรถมีป้ายทหารบกแขวนอยู่หน้ารถฮะแล้วก็มีกระเป๋าลายพลางทหาร
แล้วก็มีเสื้อผ้าต่อมาเนี่ยสืบทราบว่า
คนร้ายที่เป็นผู้หญิงคนนี้คือนางสาวพีวิริยา
ชื่อเล่นชื่อเกมนามสกุลลิศรีดาเธออายุยี่สิบเอ็ดปีครับ

ตำรวจจึงติดตามไล่ล่าตลอดทั้งวัน
ตำรวจในแกะรอยจับกลุ่มนางสาวพีริยา
ขณะซ่อนตัวอยู่ริมถนนในหมู่บ้าน
ทุ่งส่อหงสาหมู่สิบเอ็ดตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขต

ในสภาพเนี่ยตอนนั้นอิดโรยแล้วครับคงซ่อนอยู่นาน
ในตัวเธอเนี่ยพบกุญแจรีโมทรถยนต์นิสสันที่เธอขโมยมา
เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพักแบบนี้
สารภาพครับแต่คำสารภาพของเธอมีข้ออ้าง
เธอบอกว่าที่ต้องมาเป็นโจรนะนะคุณตำรวจ
แฟนทิ้งต้องเลี้ยงลูกคนเดียว
รับว่าก่อเหตุลักษัพมาแล้วหลายครั้ง
ทั้งในอีสานและในภาคกลางครับ
วิธีหาเหยื่อผู้ชายฟังเอาไว้นะจ๊ะ
วิธีหาเหยื่อของเธอเธอจะหานักเที่ยวที่เป็นผู้ชายครับ
แล้วจะชวนบอกว่าประมาณว่าไปหลับนอนด้วยกัน
พอเหยื่อเผลอปั๊บเอาของครับสร้อยทองเงินสดโทรศัพท์มือถือ
ทรัพย์สินอื่นแล้วก็เอาไปขายมาใช้จ่าย
แต่ไอ้รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยเธอบอกว่า
ถ้าเอาไปก็เอาไปเพื่อหนีเท่านั้นเธออ้างแบบนั้นฮะ
หลังสอบสวนเสร็จตำรวจสพสนามชายเขตนะครับ
ส่งตัวไปให้ท้องที่เกิดเหตุก็คือตำรวจสพเมืองศรีสะเกดนะครับ
เอาไปดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์ต่อไปฮะ